มาฟังเสียงของคนที่เขาเชื่อเขาศรัทธาแล้วเขา ก็ไม่ได้ต่อต้านในเรื่องของกระแสลูกเทพกันบ้างนะคะ ครับ ดีครับ
บอกว่าไม่แคร์เพราะถือว่าเป็นสิทธิและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
มาฟังคนแรกกันก่อนเลยนะคะ นางสาวธนลดาคงศิลป์ศิรวรกุล วัย สามสิบห้า ปี
เป็นนักธุรกิจสาวชาวจังหวัดสกลนครค่ะ ได้นำผู้สื่อข่าวไปยังห้องนอนชั้นสองของบ้าน
เพื่อเปิดเผยตัวน้องเบบีหรือว่าน้องมีตังค์
ตุ๊กตาลูกเทพที่บอกว่าเช่าหามาบูชาในราคา สามพันห้าร้อย บาท
ก่อนที่จะนำไปให้พระอาจารย์ที่นับถือทำการปลูกเสกให้
เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ
โดยนางสาวธนรดาก็บอกนะคะว่าเริ่มต้นรู้จักตุ๊กตาลูกเทพจากการที่เห็นคนรู้จักเนี่ย
เช่ามาแล้วก็ทำให้ค้าขายดีขึ้น
ก็เลยไปเช่ามาบูชาบ้างเพื่อจะช่วยเรียกทรัพย์
หลังจากที่ได้มาก็รู้สึกผูกพันค่ะ
มีการประคบประงมดูแลถวายข้าวน้ำขนมนมเนยเหมือนคนปกติเลย
มีเสื้อผ้าไว้สำหรับเปลี่ยนในแต่ละวันด้วย
และเวลาเดินทางไปไหนก็จะอุ้มตุ๊กตาลูกเทพไปด้วย
อันนี้นั่งหวีผมกันนะคะ
ส่วนพูดถึงกรณีที่เกิดกระแสวิภาควิจารณ์เป็นธรรมนองต่อต้าน
จนกระทั่งรีสอร์ทบางแห่งเนี่ยห้ามนำตุ๊กตาลูกเทพเข้าไปพัก
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณรสรินบอกไป

ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นความผิดนะ
เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่หากว่าไปรีสอร์ทก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
แต่ถ้าจัดให้อยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
มองว่าเป็นตุ๊กตาก็คิดว่าน่าจะเอาเข้าไปได้

ส่วนเรื่องที่ปัจจุบันมีกระแสต่อต้านออกมาเยอะมาก

ถ้าจะมีใครมาต่อต้านความเชื่อในลักษณะนี้
จริงตุ๊กตาลูกเทพฮิตมามีตั้งแต่เป็นปีสองปีมาแล้วนะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยราคาแพงเพราะว่าวัสดุเขาใช้
เหมือนเป็นแบบให้ความรู้สึกเหมือนอุ้มเด็กจริงๆ
อะไรอย่างนี้คนเลยเข้าถึงไม่เยอะ

ประมาณ สองร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทต่อต่อตัว